เพราะว่ากู้ภัยต้องพยายามที่จะยื้อชีวิตของเด็กชายคนหนึ่งเอาไว้
เป็นเด็กชายชั้นมหนึ่งฮะไปกระโดดน้ำเล่นกันนะครับ
แล้วปรากฏว่าจมน้ำ
กู้ภัยต้องใช้เรืออีโปงไปเอาร่างของน้องขึ้นมาจากน้ำ
และขณะที่เอาขึ้นมาเนี่ยก็ต้องปั๊มหัวใจบนเรืออีโปงไปด้วยนะฮะ
นี่ครับคุณผู้ชมช่วงจังหวะนี้เป็นนาทีชีวิตจริงนะครับ

เพราะว่าปั๊มหัวใจแล้วก็เขาเรียกว่าให้น้ำออก
แล้วน้ำก็ออกมาน้ำก็ออกมาค่ะ

หลังจากนำร่างของเด็กชายอายุสิบสามปี
นักเรียนชั้นมหนึ่งขึ้นจากน้ำ
ที่สนามแข่งเรือยาวพิมายจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงสายที่ผ่านมานี้เองนะครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจสพพิมายได้รับแจ้งนะครับ
มีเด็กนักเรียนจมน้ำภายในสนามแข่งเรือยาว
ก็ลุดออกไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุพร้อมกับกู้ภัย
โดยที่เกิดเหตุอยู่บริเวณใต้สะพานพระเจ้าชัยวรมันนะครับ
ปรากฏว่ามีเด็กนักเรียนชายชั้นมหนึ่ง สองคน
หน้าตาตื่นอยู่บริเวณใต้สะพานเลยฮะ
แล้วก็ทั้งสองคนบอกว่าเพื่อนของผมจมน้ำอยู่
เพื่อนผมจมน้ำช่วยหน่อยช่วยหน่อยนะครับ
ทำให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยนำเรืออีโปง
เรืออีโปงเป็นเรือขุดโดยนำต้นตานมาผ่าออกสองซีก

ก็ต้องเอาเรืออีโปงตรงนี้พายเพื่อไปค้นหา
ใช้เวลาประมาณยี่สิบนาทีก็พบร่างของเด็กชายวัยสิบสามปี
จมอยู่ในน้ำก็ช่วยกันนำตัวของเด็กนักเรียนชาย
ขึ้นมาจากน้ำก่อนจะเร่งทำการปั๊มหัวใจคุณ
พายแล้วขึ้นมาปั๊มหัวใจบนฝั่งมันจะไม่ทันการ
ก็ต้องปั๊มหัวใจบนเรืออีโปงไปด้วยนะครับ
ซึ่งจากการสอบถามเพื่อนของเด็กชายที่จมน้ำ
ก็บอกว่าโรงเรียนของพวกเขาอยู่ใกล้สนามแข่งเรือ
พวกเขาสามคนนะพากันออกมาเล่นน้ำคุณ
คือโดดเรียนออกมาเล่นน้ำช่วงใต้สะพาน
ช่วงที่โรงเรียนกำลังให้นักเรียนเข้าแถวเคารพทงชาติ
โดยเพื่อนที่จมน้ำบอกว่าอยากลงไปว่ายน้ำ
ก็เลยถอดเสื้อผ้าออกก่อนที่จะกระโดดลงไปในน้ำทันที

เพื่อนทั้งสองคนตกใจว่าเอ๊ะทำไมหายไปไหน
มน้ำจมท่าไปแล้วก็เลยรีบโทรศัพท์
แจ้งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจทราบนะครับ
เรื่องต้นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสันนิษฐานว่า
เด็กนักเรียนอาจจะเป็นตะคริวเพราะอากาศเย็นคุณในตอนเช้าอยู่เลย
อาการล่าสุดของเด็กชายที่ประสบเหตุนั้น

ยังสาหัสอยู่ฮะรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ